หนีใช่อันนี้ไม่หมูขนาดนั้นค่ะ
เจ้าของร้านเขามีกลมเด็ดรวมไปถึงใจเด็ดด้วย

โถอยู่มารยาทก็งามขึ้นมาซะอย่างนั้น
ใช่ค่ะแล้วพอดีมันมีมุมสองมุมพอดี

จริงเหมือนหนังสั้นเป็นแก๊กกันเลยทีเดียวนะคะ เอายังไง

คลิปนี้ก็ถูกพูดในสังคมออนไลน์เป็นจำนวนมากนะคะ
กล้องวงจรปิดเก็บภาพไว้ได้จากร้านขายทองแห่งหนึ่ง
คนร้ายวัยรุ่นชายทำทีเลือกซื้อทองค่ะ
ให้เจ้าของร้านหยิบทองบางส่วนให้ดู
จากนั้นคนร้ายก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอหันหลังให้
พยายามวิ่งออกไปทางประตูหน้าร้าน
แต่ไม่สำเร็จจ้ะประตูล็อกกึกกึก

ต่อมาอ้าวเจ้าของร้านก็เลยมีอาวุธปืนค่ะ

ข่มขู่คนร้ายขณะทำทองมาวางคืนนะคะ
คนร้ายก็เป็นคนดีกลับตัวกลับใจ
ภายในทันทีพี่ผมผิดไปแล้วนะคะ
ยกมือขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองที่ไหนในประเทศไทย
แล้วสุดท้ายคนร้ายถูกดำเนินคดีหรือเปล่านะคะ
แต่คลิปนี้นี่มีติ่งภาษาไทยนิดนึงรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศภาษาไทย
แต่ว่าโด่งดังไกลไปถึงเว็บ LiveLeak นะคะ ชุมชนวิดีโอขนาดใหญ่ของต่างประเทศ โอ้โห
เป็นเหตุการณ์แบบนี้ไปนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์ชิงทรัพย์ร้านทองโดยที่คนร้ายอาศัยท่าที
ขอดูสร้อยคอทองคำก็เกิดขึ้นหลายครั้ง
อย่างที่มิวบอกไปนะคะบางร้านทองเนี่ยอย่างเช่นในร้านคลิปนี้
ก็อาจจะมีการสันนิษฐานว่าทางร้านมีการติดตั้งระบบล็อกประตูอัตโนมัติ
คือลูกค้าเข้ามาในร้านปุ๊บหากจะออกจากร้าน
ต้องให้คนดูแลร้านกดปุ่มให้เท่านั้น
ซึ่งช่วยป้องกันโจรฉกชิงวิ่งราวได้ในระดับหนึ่ง
แต่บางรายก็ห่วงว่าถ้าคนร้ายมีอาวุธปืน
ก็อาจจะเป็นอันตรายกับเจ้าของร้านได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ เงิบ เงิบไปเลยโดน
แล้วคือดึงประตูตัวโยนอะคุณดึงยังไงก็ไม่ออก
แต่คนไปตัดสลับนี่เขาก็ไอเดียสร้างสรรค์อยู่เหมือนกันนะคะ ดูมีความสามารถทางนิเทศศาสตร์สูง จริงนะคะ ดูเป็นแก๊กที่สนุกสนาน ดี ดิฉันชอบซาว ค่ะเดี๋ยวนี้เจ้าของ ร้านทองเขาก็ต้องปรับ
เพราะว่าเราก็เล่าข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยมากอยู่นะ